พาไปดูเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะตำรวจบุกจับชายวัยห้าสิบแปดปีคลุ้มคลั่งนะคะ
แล้วปรากฏว่าพอคลุ้มคลั่งเสร็จปุ๊บหนีไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
คราวนี้งานหนักของตำรวจเลยค่ะ
ก็ต้องใช้กลยุทธ์ต่างทั้งสากลแล้วก็ไทยประดิษฐ์นะคะ

ระวังโทษนะฮะ

ไหมข้างบน เอาพ่อพ่อ ได้ไหมได้ได้ได้เยอะเลยเยอะเลยอยู่เลยอยู่เลย
ป้อม ป้อม แกล็อกเลย
จะบอกว่างานนี้เล่นเอาตำรวจเราเหนื่อยเลยนะคะ
คุณเห็นไหมคือยุทธวิธีต่างเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้
เนี่ยทั้งเป็นสากลคือไม้งามโล่ต่าง
นั่นอาวุธตำรวจไทยประดิษฐ์เองนะคะ
อะไรล่ะกระจกเอามาผูกกับไม้
แล้วก็ส่องขึ้นไปข้างบนเพราะอะไรที่ต้องทำแบบนี้
เพราะชายคลั่งคนนี้เขาไม่ยอมให้จับตัวง่าย
ได้ยินไหมเสียงเข้าของปลามาจากด้านบน
ปลาใส่ตำรวจนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจนะคะพอรู้ที่ซ่อน
ด้วยนั่นแหละกระจกที่ประดิษฐ์เองเห็นไหม
นั่นน่ะคล้ายกระจกมองหลังรถอะเออนั่นแหละ
แล้วสุดท้ายรู้ที่ซ่อนตัวของผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะ
แบ่งกำลังออกเป็นสองชุดชุดหนึ่งปีนขึ้นไปแบบนี้

แล้วสุดท้ายก็จับได้โดยละม่อมค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการพูดเกลี้ยกล่อมกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่ในเขตเทศบาลคอหงคอหงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณก็ใช่ว่าจะสำเร็จนะ
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงค่ะสุดท้ายต้องเอาอุปกรณ์
อย่างที่บอกไปกระจกมาผูกติดกับปลายไม้แล้วส่องดู
สุดท้ายก็จับกลุ่มได้นะคะ
แล้วคราวนี้ตำรวจก็ใส่กุญแจมือค่ะนำตัวออกมาได้สำเร็จ
ก็ต้องนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่

ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของบ้านทราบว่าผู้ชายคลั่งคนนี้ชื่อว่า

นายรวยเป็นญาติห่างกับเจ้าของบ้าน
หายหน้าหายตาไปหลายปีแต่จู่วันดีคืนดีสามวันก่อน
ในรวยแกเดินทางมาขออยู่ด้วย
เอาล่ะญาติก็เห็นว่าเป็นญาติกันก็เลยให้พักอาศัยอยู่ด้วยกัน
กระทั่งในรวยเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งเดินถือมีดไปทั่วบ้าน
ทุกคนก็เกรงว่าเดี๋ยวจะอาการจะกำเริบหรือเปล่า

สุดท้ายต้องโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็รีบจับตัวในรวยผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบแปดปี

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะส่วนสาเหตุน่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะคะว่าเกิดจากอะไร